คุณผู้ชมครับในช่วง เจ็ดสิบเจ็ด ของแปลกวันนี้
พาไปดูของที่ยิ่งใหญ่
เป็นพระแกะสลักที่ยิ่งใหญ่
เพราะเป็นการแกะสลักที่หน้าผานั่นเองนะครับ
เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ไม่ใกล้ไม่ไกลไม่ใช่อยู่ต่างประเทศ
อยู่ในบ้านเรานี่แหละที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

ตามคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มเข้าไปได้เลยครับ

ผมอยู่ที่พุทธมณฑลสุพรรณบุรีนะครับ
อยู่ตรงบริเวณผามังกรบินนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ประดิษฐานพระแกะสลัก

ซึ่งจะมีความแปลกและก็สวยงามขนาดไหนนั้น

แกะสลักขนาดใหญ่ปางโปรดพุทธมารดา
พระพุทธปุษยคิรีศรีสุวรรณภูมิ

สูง สามสิบห้า เมตร กว้าง ยี่สิบห้า เมตร
ที่ตั้งตรงานอยู่บนหน้าผามังกรบินแห่งนี้
เกิดจากความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน

และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี

เป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ในดินแดนสุวรรณภูมิ
เพราะมีหลักฐานทางโบราณคดีที่มีข้อพิสูจน์ว่า
พระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดีย
ส่งพระโสนะและพระอุตระเถระ

ดังหลักฐานจารึกศิลาปุษยคิรี

เนื่องจากบนภูเขามีดอกไม้ที่สวยงาม
และธรรมจักรบนยอดเสาอโศก
เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง
ทางพระพุทธศาสนาของประเทศไทย

จึงได้รวบรวมพลังศรัทธาของประชาชน
สร้างพระพุทธรูปแกะสลักภูผา
ปางโปรดพุทธมารดาใหญ่ที่สุดในโลก
และเป็นพระแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ที่ตรงนี้เป็นสถานที่รกร้างจากการทำเหมืองเก่า
แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รัฐบาลไม่ต่อสัมปทานเหมืองหิน

และกลายเป็นที่มั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่น
รวมถึงเป็นที่ทิ้งขยะของชาวบ้าน
ประกอบกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

หรือจะกลับไปเป็นโลกไร้พรมแดนเหมือนก่อน

ได้เข้ามาในดินแดนแห่งนี้เป็นครั้งแรก
เริ่มสลักตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มา ถึง
ปัจจุบันนี้ก็เข้าปีที่ สามแล้ว
รูปองค์ที่เรากำลังสลักอยู่เนี่ย
เป็นปางโปรดพุทธมารดา
เรียกตามภาษาเราๆก็เรียกว่าปางกตัญญูกตเวที
มีความสูง สามสิบห้า เมตร
เท่ากับปีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
หน้าตักกว้าง ยี่สิบห้า เมตร
ก็ตรงจุดที่สลักเนี่ย
เป็นหน้าผาที่ยื่นออกมา

มีลักษณะ คล้ายๆกับหัวมังกร
เพราะสองข้างด้านซ้ายด้านขวาที่สลักพระพุทธรูปเนี่ย
จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับปีก
โค้งออกไปทั้งสองด้านซ้ายขวาพระเนี่ยเราจะเห็น
เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงที่สลักพระเนี่ย
จึงเรียกว่า ผามังกรบิน
เป็นมงคลละนามด้วย
อกจากนี้ยังมีแผนจะสร้างสถานที่แห่งนี้
ให้เป็นพุทธมณฑลสุพรรณบุรีที่ยิ่งใหญ่
ในโครงการพุทธมหาสถานเมืองโบราณอูทอง
แต่เป็นแผนที่ยังไม่ได้กำหนดระยะเวลา
เนื่องจากงบประมาณในการสร้าง
ต้องใช้เงินจากแรงศรัทธาจำนวนมาก
หลังจากนี้จะทำโครงการเจาะถ้ำ
เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
และใช้เป็นสถานที่เวียนเทียนรอบภูเขา

จะไปใช้พื้นที่ในถ้ำของภูเขาเนี่ยทั้งหมด
เป็นสำนักงานเป็นหอประชุม
เป็นที่สวดมนต์ไหว้พระเป็นที่ปฏิบัติธรรม
เราจะใช้ ถ้ำในภูเขานี้ทั้งหมด
อย่างน้อยๆก็ประมาณการไว้ว่า สักสิบไร่

อีกหนึ่งพุทธสถานที่มีความสวยงามและยิ่งใหญ่

จะกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน
ในจังหวัดสุพรรณบุรีและทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
อีกทั้งจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

ว่ามาสถานที่แห่งนี้แล้ว
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน